คู่อริวัยมรุ่นไล่ฟันกันอีกแล้ว
คราวนี้โอ้โหหัวแบะเลือดสัตว์เลย

เป็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่นเขาไล่เอามีดทำร้ายกัน
คุณผู้ชมที่บริเวณใต้สะพานภูมิพลนะฮะ
ซอยตองอุตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดง
มุทรประการทำให้ เยาวชนอายุสิบหกปีถูกฟันที่ศีรษะเลือดไหลนะครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนที่มาด้วยนั้นพาไปส่งโรงพยาบาลครับ
จากการสอบถามนายพัฒนพรแจ่มดีพ่อค้าขายน้ำตรงจุดเกิดเหตุ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุกำลังเปิดร้านขายของอยู่
ฝ่ายก่อเหตุเข้ามากันกระบะนั่งกันมาสี่ห้าคนนะฮะ
จุดเกิดเหตุพอถึงปุ๊บวิ่งลงไปไล่ทำร้ายผู้บาดเจ็บ
เป็นเพื่อนกันซ้อนท้ายกันมาอายุสิบหกทั้งคู่
จนคนแรกเนี่ยใช้ว่าชื่อว่านายเอนามสมมุตินะฮะบาดเจ็บตกจากรถ
แล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายต่อชาวบ้านก็เข้าไปห้าม
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็พากันขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
เมืองต้นพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่ในซอยจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้กำลังประสานผู้ปกครองให้นำตัวไปมอบตัวกับตำรวจที่สนพระประแดงต่อไปครับ